ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยหลักหมื่นนะคะ
แต่ปรากฏว่าพนักงานของรีสอร์ทเริ่มเอกใจ
สุดท้ายแล้วไปแจ้งตำรวจกองปราบ

ผู้ชายคนนี้นะคะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิด
เนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยอันนั้นแน่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดภายในร้านกาแฟของ
ไร่บำรุงผลรีสอร์ทชื่อดังที่แม่วางเชียงใหม่
สามารถบันทึกพฤติกรรมของชายคนนี้ไว้ได้
แต่งกายในชุดข้าราชการตำรวจชุดสีกากีชุดสีน้ำเงิน
ต่างกรรมต่างวาระนะคะผลัดเปลี่ยนกันไป
ตำรวจเขามีชุดขาวด้วยใช่ไหมนะฮะ
ต่อมาค่ะตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ก็คือตำรวจกองปราบตัดสินใจนี่ค่ะ
มาชุดนอกเครื่องแบบมาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้แหละ ครับ
ทราบชื่อผู้ชายคนนี้ก็คือชื่อว่านายไพรวันหรือว่านายอ้วน
โกมลสิงอายุสามสิบหกปี
มาจับเนี่ยเป็นไม้จับของสารล้มละลายกลางนะ

เนื่องมาจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีชายแต่งกายเครื่องแบบคล้ายตำรวจ
เข้ามาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นรองอุ้ย
รองเนี่ยก็คือเป็นรองผู้กำกับของโรงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าภาคห้านี่ก็คือเหนือถูกไหม

แล้วขอค้างค่าบริการไว้จ่ายทีหลัง
ช่วงแรกพนักงานรีสอร์ทหลงเชื่อค่ะก็เลยเปิดห้องให้
ให้เข้าพักตั้งแต่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา

ยอดค่าใช้จ่ายที่รองอุ้ยแกต้องจ่ายเนี่ยนะคะ
ค่าพักสูงกว่า สองหมื่น บาท

อุ้ยก็ไม่มีทีท่าและท่าทีว่าจะเช็คเอาท์ก็คือ
ออกจากรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยรีสอร์ทสวยนะ

ก็เลยสอบถามชื่อหน่วยงานต้นสังกัด
รวมถึงขอดูบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจ
แต่รองอุ้ยรองอุ้ยมโนเนี่ยแกไม่มีไง

ก็เลยทำให้เชื่อว่าพนักงานเชื่อว่าถูกหลอกแล้ว
ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

ไปพบเครื่องแบบตำรวจประดับยศ
พจุดต่อจุดต่อจุด พันตำรวจตรีนี่
มีดาวดอกเดียวนะคะ

กระบองไฟส่องสัญญาณไฟฉาย
ภายในห้องพักยังไปพบเครื่องแบบควบคุมฝูงชน
ประดับยศพันธ์ตำรวจตรีวิทยุสื่อสาร
จึงตรวจไว้เป็นหลักฐานแหมร้องอุ้ย มีหลายชุดนะ
พี่เบิร์ตคืออยากจะบอกว่าไม่เนียนเลย
เพราะอะไรรู้ไหมบอกว่าตัวเองเป็นรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับเนี่ยต้องยศพันธุ์ตำรวจโท

พันธุ์ตำรวจตรีเนี่ยเป็นได้มากสุดคือแค่สารวัตร

ทีนี้นายไพรวัลยอมรับสารภาพ
บอกว่าเครื่องแบบตำรวจทั้งหมดเป็นของตัวเอง
เนื่องจากว่าชื่นชอบตำรวจตอนเด็กไฟฝันไง
อาชีพไฟฝันของเด็กไงอยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็ก

ก็ต้องการให้คนทั่วไปเกรงใจ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับ
และพร้อมกับแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติมก็คือ
แต่งเครื่องแบบตำรวจโดยที่ไม่ได้มีสิทธิ์นะคะ
แหมเป็นแค่สารวัตรทำมาเป็นใหญ่เป็นเบกนะคะ
ฟรีอยู่ฟรีเป็นแค่สารวัตรคิดว่าใหญ่

ไม่ใช่สาราวัดใช่ไหม ใช่

ไม่ได้เป็นใครปลอมตัวมานั่งอ่านข่าวกับพี่นะ

โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมตามไม่ทันนะ
ขอบคุณนะคะ อืมนะฮะ